สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะกับพิชชี่วรันธรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
ณตอนนี้นะคะทัพช้างศึกทีมชาติไทยค่ะก็เก็บตัวอยู่ในช่วงมินิแคมป์กันอยู่นะคะ
ซึ่งเจ้ามุยธีรศิลป์แดงดาก็ออกมาบอกค่ะว่าจะโฟกัสไปที่เกมกับมาเลเซีย
ก่อนที่จะไปเจอกับเวียดนามในเกมนัดที่
ที่จะแข่งกันในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ
อากิระนิชิโนะค่ะกุนซือทีมชาติไทยนะคะ
ก็เรียกเก็บตัวช่วงแรกถึงวันที่สี่พฤศจิกายน
ก่อนจะปล่อยให้นักเตะไปพักผ่อนกันสี่วันนะคะ
แล้วก็กลับมาเก็บตัวกันอีกครั้ง แปด พฤศจิกายนนะคะ
ส่วนสี่คนที่เล่นในต่างแดนค่ะไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ธีราทรบุญมาทัน
ชนาทิพย์สงกระสินแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์
จะเดินทางมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
ซึ่งเจ้ามุ้ยธุรสินแดงดาก็มองนะคะว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ที่มีการเก็บตัวมินิแคมป์กันก่อนนะคะเพื่อให้ร่างกายพร้อมเต็มที่
ก่อนที่จะพบกับมาเลเซียและก็เวียดนาม
แต่ว่าทุกคนจะไม่มองข้ามช็อตไปถึงเกมกับเวียดนามค่ะ

เพราะว่าไทยก็แทบจะไม่เคยบุกไปชนะมาเลเซียที่บุกิจจาริวได้เลยนะคะ
ต้องทำงานและก็ทำการบ้านอย่างหนักเพื่อคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการให้ได้ค่ะ
โดยสองนัดที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่มจีน
ในช่วงกลางเดือนนี้นะคะก็จะมีเกมที่บุกไปเยือนกับมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวค่ะ
สัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่ หนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ส่วนเกมนัดต่อไปนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนวันอังคาร
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่ หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ